ถ้างั้นไหนพูดถึงนาคแล้วไปเจอนาคตัวจริงเลยดีกว่า

เออแต่ว่าก่อนที่จะทำพิธีบวชเสร็จเรียบร้อยมันต้องมีขั้นตอน
ไปดูหนึ่งประเพณีที่หาดูได้ยากกันไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคือพิธีเช็ดเท้าหน้าก่อนเข้าโบสถ์นั่นเองค่ะ
เป็นพิธีโบราณหาดูได้ยาก
ไม่เคยเห็นเลยบางท่านบอกว่าในพื้นที่ไม่มี
ท่านบอกอาจจะเป็นแค่ปูลาดพรมไปให้เฉยนะคะ

ราชศรีมาค่ะพูดถึงวัตถุประสงค์ในการเช็ดเท้านาคนะคะ
ก็คือหนึ่งล่ะเป็นการทำความสะอาดเท้าหน้าก่อนที่จะเดินขึ้นไปในโบสถ
เพื่อประกอบพิธี แล้วก็เป็นการบอกว่าหน้าคนนี้นะ ครับ
จะละทิ้งทางโลกเพื่อเข้าไปร่วมในร่มกาสาวพัฒน์
ก็คือจะไปบวชเป็นพระนั่นแหละค่ะแล้วก็ใครที่เช็ดเท้าหน้าก่อนที่จะเข้าโบสถ์เนี่ย
เห็นไหมคะลุงป่าน้าอาคุณย่าคุณยายเนี่ยมาเช็ดเท้าโบสถ์
เขาเชื่อกันว่าจะได้บุญกุศลสูงได้บุญเยอะนะคะ
ก็เลยเป็นความเชื่อแล้วก็ทำสืบต่อกันมาในแต่ละพื้นที่
ก็หาดูยากเอาจริงว่าบางทีเราไม่ได้มีโอกาสไปร่วมงานบวช
งานบุญแบบนี้นะคะหรือถ้าไปก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำทุกพิธีแบบนี้
ก็ขอบคุณคลิปติ๊กต๊อกของคุณสิบสี่มิกิด้วยนะคะเอานำมา
ชร์ให้ดูกัน แต่น้องใบตองนี่เขา